แต่เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
เขามีอาการแปลกตอนที่เขาไปวัดร้างชุมพรวัดดังนั่นแหละ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรีบไปดูกันหน่อยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหมบอกด้วย ถ่ายไปเผื่อเราไปเห็น อ้าวให้คุณผู้ชมได้เห็นเหตุการณ์ก่อนว่ามีผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ยลักษณะเหมือนองค์ลงอะ
นะคะนั่งนั่งสั่นอยู่แบบนี้แล้วเธอเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เธอบอกว่าเธอได้ไปที่วัดร้างชุมพรซึ่งชื่อวัดร้างแห่งนี้เนี่ยก็คือสำนักสงเขาเจดี
ตำบลวิสัยเหนือจังหวัดชุมพรหลายคนจำได้ถูกไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะ
ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้แชร์เรื่องของวัดร้างแห่งนี้ออกไปแล้วก็อธิษฐานจิตว่าขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยถูกรางวัลจริงนะคะก็มาบูรณวัดแห่งนี้จนเป็นที่รู้จักกันมากมาย
เจ้าของช่องนี้ก็เลยอยากจะไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้บ้างนะคะ
พอไปถึงปุ๊บเนี่ย ไปเจอผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอเป็นชาวพม่านะคะ
เป็นชาวเมียนมาเนี่ยค่ะมีอาการแปลกนะคนแถวนั้นเขาบอกเอ๊ะ
ลักษณะเหมือนจะเป็นกุมารมาแฝงร่างไหมนะคะแล้วก็เนี่ยเนี่ยมีขูดขูด
มีถูบริเวณพื้นด้วยเพื่อที่จะหาอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะคะ
ช่วยกันดูช่วยกันวิเคราะห์เอาแล้วกันนะคุณผู้ชม
ส่วนชาวเน็ตชาวติ๊กต๊อกที่เห็นเนี่ยก็ตีความต่างนานานะคะบอกว่า
เออทำไมอะทำไมถึงได้ยินที่เขาพูดกันว่าเป็นหนึ่งสี่ห้าบางคนบอกห้าหนึ่งหกนะคะ
หรือสองคูณสองเป็นสี่อะไรก็ไม่รู้แหละมามากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เชื่อว่าหญิงสาวชาวพม่าคนนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาบ
น่าจะมาให้รางวัลใหญ่หรือเปล่า ไอ้ทำไมได้ยินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ทำไมได้ยินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เออ
เออเราพูดไม่ได้ พูดไม่ได้อ่านไปแล้วกัน นี่ก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดยิ้ม อะไรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อะไร ใช่ อ๋อเหรอคะ เขาดูดเสียงผม
ผมพยายามอ่านตามแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะให้คุณผู้ชมไปตามฟังเอาเองในติ๊กต๊อก
พูดปุ๊บถูกดูดปั๊บเลย เห็นไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
พยายามจะพูดให้ฟังแล้วอยู่มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันโดด
มันโดนดูดเสียง แล้วคุณเป็นอะไรยุกยุกยิกยิกตุนนี่นั่น ลุกลุกลิกลิกแล้วคุณเป็น ยุกยิกอะไร
มีความคิดเห็นสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน เนี่ยคุณ คุณเขียน
มีความคิดเห็นสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ใช้ศัพท์แบบนี้ได้ไหม นี่เอาเอา
ดูน่าเชื่อถือค่ะเออเอาแต่แล้วก็แล้วแต่นะคะเรื่องแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ